เอาบ้านคุณผู้ชมบ้านคุณวราพรใช้ที่ตากผ้าที่มันเป็นกลมๆเป็นพวงอะ
มีค่ะ อ่านะฮะส่วนใหญ่ก็จะตากพวกชุดชั้นในช่วงอะไรแบบนี้นะครับบ้านผมก็ใช้เหมือนกัน
แต่ว่าที่บ้านผู้หญิงคนนี้นะครับชุดชั้นในตากไว้ทั้งพวงแล้วขโมยมันก็เอาไปทั้งพวงเหมือนกันฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะมาแล้วย่องมาแล้วเห็นไหมเห็นพวงชุดชั้นในไหมเนี่ยฮะโอ้โหพี่ไม่เลือกเลยเอาไปเลยทั้งหมดเลย
โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ที่บันทึกภาพคนร้ายไม่สวมเสื้อนะครับสวมกางเกงกีฬาสีแดง
แล้วก็ไม่สวมรองเท้าเข้ามาขโมยกางเกงในที่เธอตักไว้หลังบ้านนะครับแล้วเอาไปแบบยกพวงอะนะฮะ
แล้วก็หนีไปทางหลังบ้านของเธอนั่นแหละหลังบ้านเป็นแปลงปลูกกระชายนะฮะ
แล้วก็มีคูน้ำอยู่สงสัยเหยียบน้ำจ่อมลงไปก็เลยทิ้งรอยเท้าลอยโครนเอาไว้นะครับ
เธอตัดเพาะเลยบอกโอ้ถ้าอยากได้กางเกงในบอกกันดีเดี๋ยวซื้อให้เลย
นี่หลักฐาน นี่ โอ้โห นี่นี่ เนี่ย นะฮะคงรีบตะกุยเต็มที่นะโอ้โหเท้าเบ้อเร่อเลย
ท่าทางกับตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยนะฮะ คือครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยคุณพระราพร
เคยโดนมาแล้วนะฮะครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองก็เลยฝากถึงคนร้ายนะ
ถ้ามีครั้งที่สามเธอจะโชว์หน้าคนร้ายติดประจานให้คนในหมู่บ้านรู้ให้หมดเลย
แสดงว่าเธอรู้แล้วสิว่าเป็นใคร แล้วก็น่าจะเป็นคนแถวนั้นด้วย นะฮะ น่าจะ ค่ะ
บอกว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่เพราะมีหลายบ้านที่โดนเหมือนกัน
แนะนำให้เธอไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเอาไว้ก่อนดีกว่า
เผื่อเอาไว้ดำเนินคดีกับคนร้ายฮะ